ข่าวต่อไปนี้จะเป็นข่าวแรกที่ไม่เกี่ยวข้องกับโควิดโดยสิ้นเชิง
แต่จะเป็นข่าวที่ลุ้นมากเลยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะพยายามจะเข้าไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาประสบอุบัติเหตุ
และตัวเขาพุ่งตกลงไปในประตูระบายน้ำ
และตอนนั้นน้ำมันกำลังพุ่ง
น่ากลัวเลยแรงมากเจ้าหน้าที่ต้องใช้กระเช้าลงไปช่วย
เอาไปลุ้นพร้อมกันทั้งการทำงานของกู้ภัย
และลุ้นว่าจะช่วยได้หรือเปล่าค่ะ
เนี่ยในวงกลมแดงเนี่ย
คือคนที่ตกลงไปในประตูระบายน้ำ
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักนะคะ
บอกว่าเห็นมือไหวที่ฉันก็พยายามมองดูนะ

แต่เขาพยายามที่จะดึงตัวเอง
องออกจากแรงน้ำ

มือพยายามจะยื่นมือขอความช่วยเหลือ

ก็เลยจะต้องเรียกรถกระเช้า
แล้วก็ลงกระเช้าค่อยหย่อนลงไป
แล้วก็ไปดึงผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ก็คือผู้ชายคนนี้
อายุหกสิบเอ็ดปีเขาขี่รถจักรยานยนต์มา

จากการที่ไปชนกับรถกระบะ

และหลังจากนั้นมันไหลไปเรื่อยค่ะ
แล้วไปติดอยู่ที่ประตูระบายน้ำนะคะ
มูลนิธิขุนรัตนาวุฒิจังหวัดกาญจนบุรี
เสี่ยงภัยมากสรุปสุดท้ายนะคะ
สามารถนำผู้ชายคนนี้ขึ้นมาลากขึ้นมาช่วยเหลือขึ้นมา
เอามาไว้ที่กระเช้าแล้วก็นำตัวขึ้นจากประตูระบายน้ำ
เห็นไหมคะการทำงานของกู้ภัยเสี่ยงจริงค่ะ